และจริงแล้วยังมีคนในวงการบันเทิงอีกหลายต่อหลายคนนะคะที่ได้ลุกขึ้นมาออกวิ่งในเส้นทางที่พี่ตูนเนี่ยเขาไม่ได้วิ่งผ่าน ใช่ค่ะ
อย่างที่เรานำเสนอข่าวก่อนหน้านี้ไปก็มีทั้งพี่เชษฐ์วรเชษฐ์รวมไปถึงพี่จตุรงค์มกจกด้วยเหมือนกันนะคะที่ได้ออกวิ่งที่จังหวัดราชบุรีเมื่อประมาณห้าวันที่ผ่านมา
เขาใช้ชื่อโครงการว่าวิ่งเก็บตกให้พี่ตูนค่ะซึ่งก็มีทีมเพื่อนพ้องพี่น้องคนดังในแวดวงบันเทิงและกีฬารวมไปถึงลูกสาวคนสวยคุณเฟิร์นพัสกรแล้วก็แฟนหนุ่มออกวิ่งระดมทุนนะคะสมทบเข้าโครงการเก้าคนละเก้าเพื่อสิบเอ็ดโรงพยาบาลทั่วประเทศในเส้นทางจังหวัดราชบุรีไปถึงกาญจนบุรี รวมระยะทาง ค่ะ
กิโลเมตรค่ะ โดยเจ้าตัวเผยว่ารู้สึกภูมิใจแทนพี่ตูนนะกับการเสียสละในครั้งนี้ส่วนตัวขอทำหน้าที่ที่เปรียบตัวเองว่าเป็นเหมือนพานโรงคอยวิ่งเก็บตกแล้วก็นำเงินทั้งหมดที่ได้เนี่ยไปมอบให้กับพี่ตูนด้วยตัวเองค่ะ
แล้วก็จะยืนอย่างนี้แล้วก็พี่ตูนหยิบไปแล้วก็ไปเลย
ไม่ต้องมานั่งรอลุงมาทำข่าวมาขึ้นมาขึ้นแท่น
ขึ้นอะไรไม่เอา พี่ลุงจะมีโอกาสไปเจอพี่ตูนที่เชียงรายไหมวันวันวัน ไม่ไม่ไม่

ยอดเงินการบริจาคเนี่ยทะลุสี่ล้านบาทไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
คนละเล็กคนละน้อยคนละเก้าคนละสิบบาท
ก็สามารถที่จะช่วยเหลือสังคมของเราได้แล้ว
ใช่ค่ะซึ่งจริงแล้วก็มีดาราจิตอาสาอีก
ในหลายเส้นทางนะคะที่พี่ตูนวิ่งไปไม่ถึง
ช่วยระดมทุนเพื่อที่จะเอาทุนมาร่วมเข้าร่วมโครงการเก้าแบบนี้ค่ะ

ตอนนี้แต่ละท้องที่ก็โอ้โหได้ยอดเงินเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว
ต้องแล้วต้องบอกว่าพี่ตูนเนี่ยตั้งแต่ออกมาวิ่งสร้างปรากฏการณ์เยอะแยะมากมาย
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นปรากฏการณ์เป็นพลังบวกบนโลกโซเชียลเลยก็ว่าได้นะคะ
คุณผู้ชมยังไงเป็นกำลังใจให้พี่ตูนวิ่งกันต่อไปด้วย